มาต่อที่เรื่องที่ทำให้วุ่นกันทั้งบางแล้วครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ชัยนาฏมีคนไปเจอ
มีศพลอยน้ำมาติดอยู่ใต้สะพาน
ก็พากันแจ้งทั้งกู้ภัยตำรวจหมอไปตรวจสอบ

พอไปแตะตัวปุ๊บลืมตาหายใจเฮือกขึ้นมาเลย

เนี่ยแล้วคือเขาก็เพ่งกันหลายรอบ

คุณคิดดูถ้าเกิดกลางคืนมันจะหลอนกว่านี้
คุณดูหน้าเขาหน้าซีดขาว
คนก็ดูเฮ้ยศพคนตายลอยน้ำมา
ขออภัยคุณผู้ชมบางคนบอกว่านึกว่าอืดแล้ว

เนี่ยดูดิเอาใครเห็นเราก็เราก็ตกใจใช่ไหมนิ่ง
มีปลาไปตอดด้วยโอ้ยตาย

เรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ชายนาฏอำเภอเมืองชายนาฏครับ

ก็มีคนแจ้งไปพบศพคนตายครับ
อยู่ใต้สะพานข้ามครองส่งน้ำชนรับประทาน
คลองส่งน้ำหนึ่งก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะฮะ
มีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานอาสาสมัครกู้ภัย
ร่วมกระตันยูของชัยนาฏแพทย์เวรของโรงพยาบาล
ชัยนาธนเรนทรก็ไปทั้งหมดรวมกว่า ยี่สิบ คน
แล้วก็มีชาวบ้านไทยมุงก็มุ่งเข้าไปครับ
ยืนดูเต็มไปหมดเลยนะฮะ
พอไปถึงไปพบกระเป๋าเดินทางสีดำ
อยู่ที่บริเวณถนนก็ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยเป็นของคนตายหรือเปล่า
ลากมาไว้แล้วโดดลงน้ำหรือเปล่าหรือยังไง
มีมือถือด้วยมีขวดน้ำด้วยอยู่ที่สาราริมทาง
ไปข้างล่างมีรองเท้าแล้วเสื้อผ้าอยู่ในป่าย่าริมคลอง
แล้วพอไปปลุกดูสิคุณผู้ชม อ้าวฟื้น อ้าวไม่ได้ตาย ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
แกล้งตายเหรอหรือยังไง
แล้วสุดท้ายเขาบอกว่า เออเออผมแค่ร้อนครับผมเมา
แล้วมีการบอกว่าจะนอนต่อด้วยนะคุณ
คือเหมือนกับจะมาปลุกทำไมอะ นี่นี่
นี่ไงขอนอนต่อได้ไหมผมผมเมาผมร้อน
เจ้าตัวคือนายอำนาจอายุสามสิบปีเขาบอกว่า
ก็มันร้อนนะก็เลยลงมาแช่น้ำเนี่ย จะมาปลุกผมทำไม ค่ะ

นอน นอน แล้วเมาเปล่า ฮะ กิน
มาเปล่า ไม่ได้กิน ไม่ได้เมา ลงไปนอน
ชั่วโมงแล้วเนี่ย ประมาณสองชั่วโมง ไม่มีใครอยู่อะ
ให้เต็มเนี่ยรู้ไหมชื่ออะไรเราชื่ออะไร
รู้ไหมเนี่ยทั้งหมอทั้งตำรวจทั้งอะไรมาเนี่ย

สูตรศพรู้ไหม เออ
ชื่ออำนาจใช่ไหมนามสกุลปั้นงาม

น่าจะเป็นอำนาจนำสกุลฟั่นเฟือนมากกว่า
มาทำแบบนี้เพราะว่าคนเขาก็ตกอกตกใจนะ

ตื่นมาแกก็งงเอ้ามาทำไมกันเยอะแยะ

ผมไม่ได้ตาย นอนอยู่สองชั่วโมง
ใครจะไปรู้ว่ายังอยู่ยังมีชีวิตอยู่นะ

แต่ก็ระหว่างทางก็ดื่มเหล้าจนเมา

เห็นว่าคลองส่งน้ำมันก็น่าจะน้ำเย็นนะฮะ

ถอดเสื้อแล้วก็ลงไปนอนแช่น้ำเพราะอากาศมันร้อน อืม
นายนิพนธ์ปัญญาธรนะฮะอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยู
บอกว่าตอนนั้นที่ลงไปเนี่ย

สังเกตว่าเอ๊ะศพนี้ทำไมมันนอนหงาย

เขาก็ตกใจสิครับขยับสะดุ้งขึ้นมาแบบนี้ท่ามกลาง
เขาก็หัวเราะอะชาวบ้านก็หัวเราะทีมงานก็หัวเราะชาวบ้านเองก็แบบเอ้าก็ใครจะคิดว่าเป็นแค่คนเมาไปนอนแช่น้ำนะฮะก็นำตัวขึ้นมานะฮะเขาบอกว่าทำงานมาสิบกว่าปี
จะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ครั้งแรกในชีวิต

จะเอื้อมือไปจับเขาลืมตา ก็ไม่ได้ตกใจอะไรหรอกนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าความรู้สึก
มันเหมือนกับว่ามันพอก็ยังพูดกับพี่โรจน์ว่า ถ้าลงไปถ้ามันลืมตาจะทำไง แต่คนสัญชาตญาณนะคนมันนอนนะ มันที่เราเจอนะ มันนอนอย่างเงี้ยมันมันเสียชีวิตแน่นอนใช่ไหมล่ะ คาดว่า เราคาดว่าเสียชีวิต

มานี่กี่ปีแล้วครับ โอ้ ไม่เคยเจอครับ

ก็มาเจอเคสนี้แหละ

แต่นอนยอมรับว่านอนนอนนิ่งจริงนอนสองสามชั่วโมง

มันกระพริบตามีมีอะไรบ้าง กระทั่งหมอ เออ

คือมีแต่คนหัวเราะคุณผู้ชม นี่เอาแต่งตัวแล้ว
สังเกตไหมไอ้ป้ายที่เขาตรวจป้ายตัวเลขเขาไปตั้งไว้เตรียมเตรียมพร้อมแล้ว

คือประเด็นก็ต้องยอมรับว่าเขานอนนิ่งดีจริงนะ

คือดิฉันก็ไม่รู้ว่าข้างใต้จริงมันตื้นหรือเปล่า

ถ้าเกิดว่าลอยได้ทั้งตัวสองชั่วโมงนี่คือนับถือ
คนเมาบางทีเรากลัวว่าเขาจะแบบจมไปเลย

แต่งตัวเอากระเป๋าขึ้นรถเหมือนเดิม

มันเดินได้ เออข้างหลังอะจริงคืออาจ

แต่ก็ยังอุตส่าหลุยเดินลงไปนอนได้อะนะ

แวะมาแล้วก็จอดเขาก็เลยแบบสังเกตดูว่า

เขาบอกว่าถ้านายอำนาจจะไปนครสวรรค์เนี่ย
อะเขาไปจอดดูพอดี

เพราะผมเนี่ยจะผ่านไปพอดีผมจะไปพิจิตร

ได้ยินเท่านั้นอำนาจก็รีบแต่งตัวฮะ

ไม่ใช่อะไรหรอกชาวบ้านที่เขาไปเห็นเขาตกใจ
แล้วเดือดร้อนชาวบ้านกู้ภัยเขาด้วย
ยี่สิบกว่าคนอะไม่ใช่แค่กู้ภัยไง

เขาเมาแล้วกลับบ้านให้มันดีดีกว่านะครับ
สุดท้ายอำนาจก็ได้กลับบ้านที่นครสวรรค์ยังปลอดภัย
มีคนไปส่งถึงบ้านนะครับ